ส่วนเรื่องราวความสูญเสียของครอบครัวคนในวงการบันเทิง

เรื่องราวข่าวเศร้าการสูญเสียของครอบครัวเตมีรัก
ก็คือคุณพ่อของนางเอกสาวแต้วนัทพรเนี่ยค่ะ

เป็นภาพที่ต้องเรียกได้ว่าภาพแห่งความประทับใจค่ะ
ที่ลูกสาวตั้งใจทำหน้าที่เป็นหน้าที่เล็กน้อย
ให้กับคุณพ่อตามสัญญาถึงแม้ว่าคุณพ่อเนี่ยจะไม่อยู่แล้วนะคะ
ดูคลิปกันนะคะคุณผู้ชมคลิปที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี่นะคะ
ถูกโพสต์ผ่านอินสตาแกรมของช่างทำผมคนสนิทของแต้ว
เขาได้บันทึกภาพระหว่างที่แต้วกำลังริบกาแฟ
ให้คุณพ่อนรงตามสัญญาที่เคยให้กับคุณพ่อไว้
คือย้อนกลับไปตั้งแต่ช่วงที่โควิดระบาดนะคะคุณผู้ชม
พอคุณพ่อเนี่ยไม่ได้ออกไปที่ร้านกาแฟใช่ไหมคะ
แต้วเองก็ไปเรียนชงกาแฟ
เพื่อที่จะตั้งใจว่าจะมาชงกาแฟให้คุณพ่อดื่มที่บ้านเองซะเลย
จนกระทั่งคุณพ่อประสบอุบัติเหตุเข้าโรงพยาบาลค่ะ
คุณพ่อก็บอกว่าให้แต้วเนี่ยมาริบกาแฟให้ทานเองเลยก็แล้วกัน
แต่วันนี้นะคะสถานที่เปลี่ยนค่ะ
ก็คือเปลี่ยนสถานที่ดริปกาแฟมาเป็นสถานการณ์แบบนี้ค่ะ
พี่แต้วกำลังดริปกาแฟให้ป้าติ๊ก

หน่อย แล้ววันนี้เพื่อนเพื่อนมาทานกาแฟด้วยใช่ไหม ใช่
เนี่ยรอแบบว่าให้แต้วดริปกาแฟอยู่

เพราะว่าพ่อติ๊กเป็นเพื่อนเอ อืมนะคะก็
ต้องบอกว่าเป็นภาพความประทับใจนะคะ
ในการทำหน้าที่ลูกเป็นครั้งสุดท้าย

คือแฟนได้เห็นคลิปนี้ได้เห็นภาพนี้
ก็อดชื่นชมในความน่ารักของแต้วไม่ได้
คือแม้วันนี้คุณพ่อจะจากไปแล้วนะ
แต่ว่าแต้วเนี่ยค่ะยังคงทำหน้าที่ลูก
อย่างเต็มที่เต็มความสามารถของลูกคนหนึ่งเลย
แล้วก็พากันส่งกำลังใจให้กับแต้วเยอะมากเลยค่ะ
รวมไปถึงส่งกำลังใจให้กับครอบครัวเตมีรักอย่างท่วมท้น
ซึ่งเราก็เชื่อนะคะว่าแต้วเองเนี่ย
สัมผัสได้ถึงกำลังใจที่ทุกคนมอบให้เธอกับครอบครัวนะคะ
ทำให้ในภาพเนี่ยในคลิปที่เราเห็นกันเนี่ยค่ะ
สีหน้าสีตาน้ำเสียงของเธอที่เราได้ยินเนี่ย
ดูสดชื่นแล้วก็สดใสมากยิ่งขึ้นนะคะ

แฟนคลับเองเพื่อนในวงการบันเทิงเองเนี่ย
บันเทิงไทยรัฐของเราก็เป็นอีกหนึ่งกำลังใจส่งไปถึงแต้วนะคะ